เป็นเหตุระทึกที่เรียกว่าคานหล่นทับ

แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งไปจอดรถอยู่ใต้คานหรือว่าใต้เพดาน

แต่ปรากฏว่าไปดูสภาพรถของเขาครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะอันนี้เป็นสภาพของอาคารก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นสภาพรถของเขาดูสิ
โอ้โหถล่มใส่หลังคารถแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ฮะมาจอดผิดที่ผิดจังหวะผิดเวลาจริง

แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะครับ

ธนาคารกสิกรไทยสาขาคลองขลุงที่กำแพงเพชรนะครับ
เขาก็แชร์ภาพนี้กันในโลกโซเชียลกันยกใหญ่เลย
บางคนก็บอกว่าขอดูทะเบียนรถหน่อยซิ

ฝากระโปรงหน้าหลังคารถยุบกระจกหน้ารถแตกมาหมดเลย
รอบรถก็มีเศษแผ่นปูนชิ้นใหญ่ตกอยู่แบบนี้นะฮะ
ชิ้นมันไม่ใช่เล็กนะคุณชิ้นใหญ่มากนะครับ
สอบถามเจ้าของรถคือคุณโคสิตกัญเชียงเล่าให้ฟัง
หลังจากนั้นก็กลับมาขึ้นรถหยิบโทรศัพท์มือถือ

จากนั้นได้ยินเสียงดังโครมสนั่น
มีความรู้สึกว่าตัวรถมันยุบลงมา

พอได้สติมองลอดกระจกไปด้านบน

จึงได้รีบลงจากรถมาแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วเขาก็ ให้ดูพระดีนะ ฮะให้ดูพระดี โชว์เลย ค่ะ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะบารมีของพระอาจารย์ลอยโพเงิน
วัดรัตนชัยจังหวัดอายุทยาที่คล้องคออยู่
ปกป้องรักษาจึงรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้

เป็นพระผงมีกินครับ ของอาจารย์ลอยโพเงิน ที่อยู่ที่ไหน แกอยู่จังหวัดอยุธยาครับแต่เสียไปแล้ว เป็นพระปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พิธีจตุรพิธพรชัย ครับ อืม อืม อืม ก็เชื่อว่าที่เราปลอดภัยมาได้นี่ก็เพราะว่าพระ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น นี่แหละครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจสอบนะฮะ

ตรงไหนยังไงกันแน่นะครับซึ่งก็เป็นฝ้าตอนแรกนึกว่าฝ้าเพดาน
แต่จริงมันเป็นแบบใต้ชายคาของสำนักงานที่สร้างเป็นแผ่นปูนเนี่ยคุณนะ
เพราะว่าสำนักงานเขายกเหมือนหลังคาสูงชายคาสูงนะครับ
เป็นสองชั้นแบบนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็มาจอดรถด้านหน้าพอดี
และตรงนั้นนะฮะที่เป็นแผ่นซีเมนฉาบปูนเนี่ย
เป็นสิ่งที่ตกแต่งอยู่ภายนอกของอาคารนะนะของใต้ฝ้าเนี่ยนะครับ
มันหลุดร่อนออกจากเนื้อซีเมนเป็นวงกลมขนาดใหญ่นะคุณ

ทีมข่าวก็ติดต่อพูดคุยกับทางผู้จัดการธนาคารสาขานี้
ก็บอกว่าพร้อมจะดูแลรับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่ก็ รับเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ชดใช้ความเสียหายให้กับลูกค้านะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นลูกค้าของธนาคารด้วย
ผู้จัดการธนาคารบอกว่าโชคดีนะที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นในวันหยุด
ถ้าไม่ใช่วันหยุดตรงนี้จะมีคนเยอะ
พ่อค้าแม่ค้าก็มาแล้วก็มีรถเข้าออกเยอะ
อาจจะเกิดผลเสียหายกว่านี้อาจจะเกิดผลเสียหายที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ก็เบื้องต้นทางตำรวจเองนะครับ
ก็ได้เดินทางมาเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุไว้ก่อน
เพราะจะต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
กับเจ้าของรถรายนี้นะครับ